ท่านผู้ชมครับช่วงนี้ว่ากันด้วยเรื่องปัญหาคลาสสิกของสังคมไทย

ยิ่งถ้าเป็นบ้านที่พื้นที่มันน้อยหน่อยแล้วอยู่ติดติดกันเนี่ย
แค่ที่จอดรถนี่ก็โอ้โหมีปัญหาแทบไม่เว้นวัน

ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาเยอะนะฮะ
แต่ดูบ้านหลังนี้เขามีปัญหาก็คืออย่างนี้ฮะ

เลี้ยงหมาเลี้ยงหลายตัวด้วย
หมงเห็บหมาเนี่ยโอ้โหมันไต่ข้ามเขตมาบ้านเขา
เขาถ่ายภาพเห็บให้ดูเลยเห็บตรงกำแพงบ้านอย่างนี้
เห็บหมาคุณมาบ้านผมผมไม่เคยว่าสักคำ
วันนี้ผมตากผ้าเอามาวางหน้าบ้าน
ล้ำเขตที่จอดรถบ้านคุณไปหน่อย
โอ้โหทำไมถึงเป็นเรื่องเป็นราว
ถึงขั้นอัดคลิปกันเลยเดี๋ยวผู้ชมไปดูก่อนนะครับ
ครับ มาดูจากการเห็บหมาให้ผมด้วย ได้ผมก็คุยอย่างนี้ ถามแฟนพี่พี่ดิผมพูดอย่างนี้ ถามแฟนพี่ดิผมพูดอย่างนี้จริงๆ ผมเป็นคนพูดอย่างนี้ ถามแฟนพี่ก็ได้ ลูกผู้ชายเขาคุยกัน เห็บหมาขึ้นถึงบน คุยดีๆนะคะ พูดอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ
บ้านผมอะผมไม่เคยไปฟ้องใครด้วย ข้างบ้าน

ตัว เอาดิ บ้านคุณไม่ได้เลี้ยงหมาเนาะ ก็ใช่

ไม่เลี้ยงไงพี่

ครับ ได้ค่ะได้ค่ะเห็นค่ะ ได้ได้

ราวผ้าบ้านผมนะครับ อันนี้

สุดยอดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
บอกว่าเขาไม่ได้ตากผ้าหน้าบ้าน

นี่ครับแค่เราเอาผ้าไปแค่หน้าบ้านตรงนี้นะครับ

เลี้ยงหมาแมวห้าสิบกว่าตัวไปอะไรของคุณเหรอคะ

ถ้าคุณเล่นกับผมอย่างนี้ผมก็ต้องอยู่กันไม่ได้อะ
ไม่เกี่ยวหรอกที่นี่มันบ้านพักอาศัยอะ เอาทำไมคะใครๆเขาก็เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวได้นะ
ได้หมดแหละผมได้หมดแหละ นั่นแหละ ค่ะ

คุยอะคุยรู้เรื่องกว่าพี่อีก

ไหนว่าเห็บอะอยู่ไหนวะ เนี่ย

ฝากแชร์เลย เน่เน่เน่เน่

โอ้โหมีซูมเห็บหมัดให้ดูด้วย
เนี่ยคือดูพื้นที่
ของบริเวณบ้านแล้วมันก็ไม่ได้เล็กเกินไป

ผู้ชายที่มีเสียงอยู่ตลอดเนี่ย
เขาบอกว่าเขาเถียงกับเพื่อนบ้านถูกเพื่อนบ้านต่อว่าต่อขาน
เนื่องจากเขาตากผ้าแล้วมันล้ำบริเวณหน้าบ้านของอีกฝ่ายไปนิดเดียว
แต่อีกฝ่ายไม่ยอมจนเกิดการต่อว่าเกิดการถกเถียงกันขึ้น
เขาก็เลยอัดคลิปลงสังคมออนไลน์เลยนะฮะ
แฮชแท็กมนุษย์ข้างบ้าน
แฮชแท็กเห็บหมาข้างบ้าน บอกว่าข้างบ้านเนี่ยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวห้าสิบกว่าตัว
แต่เมื่อสักครู่ได้ยินเสียงคุณผู้หญิงข้างบ้านเขาบอกว่า
คุณไปเอาที่ไหนมาพูดห้าสิบกว่าตัวเนี่ยก็ไม่รู้เลี้ยงกี่ตัวนะ
แต่เอาเป็นว่ามันมีเห็บหมานับร้อยไต่เข้ามายั้วเยี้ยตามกำแพงบ้านของเขา
ไต่ไปถึงที่นอนลูกไต่ไปถึงเสื้อผ้า นี่กวาดไปเยอะแล้วนะจริงมีมากกว่านี้
นี่เจ้าของคลิปเขาบอกแต่ทำไมข้างบ้านเนี่ย เขาแค่ตากผ้าล้ำไปนิดเดียวเนี่ย
ถึงไม่มีน้ำใจให้กัน ข้างบ้านบอกว่าถ้างั้นคุณก็ไปฟ้องนิติสิ
เรื่องเห็บหมงเห็บหมาอะไรเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาจะได้ข้อสรุปยังไงนะ
แต่นี่คือปัญหาของสังคมไทยมันก็น่าคิดว่าเป็นปัญหาเรื่องที่มันแคบ

คลิปนี้คนเข้าไปดูครึ่งล้านนะคะ เนี่ย ก็ต้องมีน้ำใจกันนะคะ
หวังว่าจะตกลงกันได้ด้วยดีนะฮะ
จะย้ายบ้านหนีนี่ก็ยากมากนะคะ
กว่าจะผ่อนหมดก็ยากแล้วค่ะ
แต่บ้านที่เขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเนี่ยก็เยอะนะ
ต้นไม้ล้ำมามีมะม่วงห้อยมาก็

ไม่ต้องแอบหรอกบางบ้านเอาเลยพี่เอากินเลยเนี่ย

ก็อยากให้มีน้ำใจกันแบบนี้ทุกบ้านนะคะ